เรารวบรวมอาชีพต่างเอาไว้
มีมากมายหลายอาชีพที่เรียกเสียงหัวเราะ
แล้วก็ทำให้พวกเรานั้นยิ้มได้

ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าว ขำ ตลอด ข่าว
ตลอดข่าวขำวันนี้มีเรื่องราวน่ารัก
รักสร้างรอยยิ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพ
ซึ่งเป็นอาชีพที่เห็นแล้วต้องร้องอ๋อกันทุกคน
นอกจากร้องอ๋อแล้วเนี่ย
งานนี้เห็นแล้วต้องร้องว้าวแน่นอนครับ
เป็นเพราะอะไรไปดูกันครับ
เริ่มกันที่อาชีพขายไอติม
เชื่อว่าใครได้ยินเสียงนี้แล้วก็
เป็นต้องเหลียวมองกันทุกราย
โอ้โห นี่ถ้าโบกไม่ทันต้องว่ายน้ำตามไหมล่ะครับเนี่ย

ต่อกันที่อาชีพขายทุเรียน
ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่า
ความยากลำบากในอาชีพนี้
คงหนีไม่พ้นการแก่ทุเรียน

ทั้งเยอะทั้งแข็งทั้งแหลมสักขนาดนี้เนี่ย
แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป

ทีนี้ Tara usah mau ragu.
อม
ถ้าให้ใช้วิธีนี้เนี่ยกี่ปีจะปอกเสร็จล่ะครับเนี่ยปะทู
เล่นดึงหนามออกทีละนิดทีละนิดแบบนี้เห็นทีลูกค้ารอหลับแน่นอนครับ
คนส่งน้ำแข็งดีเด่นให้กับคุณพี่เขาเลยเพราะอะไรไปดูกันครับ
โอ้โห เด็ดสุดไปเลยล่ะครับพี่
เด็ดขนาดที่ร้านรับน้ำแข็งต้องอ

เขาจำได้ว่าวันนี้คือวันอะไรโดยที่ไม่ต้องเปิดปฏิทิน
เรียกได้ว่าตั้งแต่หัวจะหลดเท้าพี่แกไม่พร่องเลยจริงล่ะครับ